ดูคนเฮงรับทรัพย์งวดที่สิบกันบ้างดีกว่า

คุณเอิญนั่นเองนะคะอยากจะบอกว่ามันเห็งจริง
หลังจากที่เรานำเสนอข่าวว่าเขาใบ้หวยไปแล้วลูกสาว

ใช่เจ้าตัวโพสต์ลอตเตอรี่ชุดใหญ่ให้ดูนะคะ

แต่ไม่รู้เหมือนกันสิคะว่าจะได้โชคด้านอื่นหรือเปล่า

สงสัยต้องไปซื้อรถเข็นคันใหม่ให้ลูกสาวซะแล้วนะคะ
งานนี้แฟนคลับก็บอกว่าโอ้โหถูกจากจุด

เพราะถ้าถูกอีกเนี่ยบอกเลยนะคะว่างวดที่สิบนะคะ
ก็ถือว่าเป็นดาราดวงเห่งคนหนึ่งส่วนตัว

พี่แจ๊คของพี่แจ๊กเกอรีนก็ถูกลอตเตอรี่นะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
ฉันรู้สึกรักพี่สาวขึ้นมาทันทีเลย
ไม่ต้องห่วงค่ะเมื่อเช้ารถเมย์ค่ะสายหนึ่งสี่

อันนี้บอกอย่างนี้รบกวนมารับผิดชอบด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็คือแบบกำลังถกเถียงกันอยู่นะคะว่าจะประโกงประกันหรือเปล่า

เพราะว่าดิฉันเสียสละเดี๋ยวรถมันติดลาดพร้าวก็เลยไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวซ่อมเองนะคะถือว่าฟาดเคาะไป
รถเมย์สายอะไรนะคะ หนึ่งสี่ห้า ค่ะ